เรื่องมูเตลูก็ขาดไม่ได้เหมือนกันนะคะ
มูให้สุดแล้วไปหยุดที่ความรวย
ดิฉันไม่ได้พูดเองนะคะ
ว่าแม่ตั๊กสิริพรเป็นคนได้กล่าวเอาไว้

มูยังไงมูให้รวยจะนั่งเฉยก็ไม่ได้

ทำยังไงตามแม่ตั๊กไปคุณผู้ชมค่ะ

ทำงานด้วยนะจ๊ะลูกทุกคน
ไม่ใช่นอนรอโชคชะตาแล้วมันจะรวย

ทัวร์ทำบุญแบบแน่นจุก
กสามจังหวัดไปเลยคุณผู้ชม

นครพนมสกลนคร

ได้ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายที่เลย
ไม่ว่าจะเป็นพ่อปู่พญานาคที่คำชโนธ

ก็ยังได้ไปขอพรท้าเวสุวรรณ
ที่วัดยอดลำทานจังหวัดสกลนคร

พอของานพรีเซนเตอร์ปุ๊บ

ตั๊กแกบอกเลยว่าแกสู้สุดใจจ้ะ

ทีนี้คนที่อยู่จังหวัดนั้นสกลนครก็บอกว่า

ท่านเป็นทาเวทที่แบบว่าเป็นปางที่แบบว่าใจดี

ก็ไปยืนโคตรแดดเป็นเพี้ยงอะไรอย่างเงี้ย

ได้ ยอมจากอย่างนี้ตากแดดก็ตอนนี้ร้อนมาก

แล้วก็ต้องไปร้องเพลงให้ท่านฟังด้วย

เท่านั้นยังไม่พอค่ะแม่ตั๊กสิริพรบอกเคล็ดลับด้วยกับแฟนบันเทิงไทยรัฐว่า
เวลาเราไปไหว้ขอพร ท้าวเวสสุวรรณที่ใดก็ตามเนี่ยนะลูกๆอืม ค่ะ
ต้องเอาของที่เป็นสีแดงไปถวายท่านสักเจ็ดแปดอย่าง

เพราะว่าคุณริวจิตสัมผัสเนี่ยเคยบอกกับแม่ตั๊กไว้ว่า
หากเราเนี่ยขอทาเวทได้ตามปรารถนาแล้ว
หากนะหากไม่มีอะไรไปแลกกับท่านเนี่ย
อาจจะต้องสูญเสียอะไรไปสักอย่างหนึ่ง
เราไปฟังเรื่องนี้จากแม่ตั๊กกันหน่อยค่ะ

พริวก็ฝากมาสมมุติแจ๊คขออะไรไปอย่างนี้

แก้วมังกรอะไรที่เป็นที่มันเป็นสีแดงอะ

ตั๊กบอกว่าเคล็ดลับเอาพกไปสักเจ็ดแปดอย่าง
เออนะคะเล็กน้อยก็พอ

แบบว่าพวงมาลงพวงมาลัยอย่าให้ขาด
แล้วเราไปขอเขาเนี่ยถ้าเราไม่ไปแก้เขา

สมมุติเราได้งานมาอาจจะแบบมีอุบัติเหตุ
อันนี้เป็นความเชื่อนะคะก็เลยต้องเอาของสีแดงไปแก้
ทาเวทเป็นยักษ์ใช่ไหมล่ะเวลาบารมีอำนาจของท่านเนี่ย
จะเป็นฟิลแบบดุดันเพราะฉะนั้นขออะไรก็ต้องเอาไปแก้ด้วย